คุณผู้ชมเรื่องนี้แปลกดีค่ะรถเมย์จอดอยู่ในอู่รถเมย์ ครับ
มีคนเข้าไปขโมยขับออกไปจากอู่เฉยเลยค่ะ

ใช่รถเมษายสามสิบสามเป็นรถเมร้อนสีชมพูนะคะ
จอดอยู่ในอู่ที่ปฐุมธานีครับ
อยู่ดีเนี่ยค่ะใครก็ไม่รู้เข้าไปที่อู่แล้วขับรถเมย์ออกไป
เขาก็ตามหากันไปเจออีกทีไปจอดอยู่ข้างราชพัฒน์พระนคร
นำรถกลับมาเรียบร้อยแล้วไม่มีอะไรสูญหาย
ครับแต่ก็แปลกดีอะอยู่ดีเออเข้าไปในอู่รถเมย์ขับรถเมย์ออกมาเล่นเล่นแล้วไปจอดทิ้งไว้

นั่นน่ะสิเนี่ยค่ะรถสายสามสิบสามวิ่งระหว่างปฐุมธานีสนามหลวงนะคะ
เลขข้างรถ สามสามขีดสามศูนย์ ทะเบียน หนึ่งศูนย์ขีดสามสามศูนย์เก้า กรุงเทพนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นสี่กรกฎาคมค่ะ
เราส่งคุณจิรายุทธ์บุญชูทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
แต่อย่างที่บอกว่าเขาเจอแล้วแล้วก็เอากลับมาจอดไว้ที่อู่แล้ว
คนที่ขโมยไปเนี่ยไปจอดทิ้งเอาไว้
เป็นพื้นที่รกร้างตรงกันข้ามกับมหาวิทยาลัยราชพัฒน์พระนครนะคะ
นายวิชัยกาสุกเป็นคนขับรถเมษายสามสิบสามค่ะ
เขาเล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุเนี่ยนะ
ก็จอดรถอยู่ที่ด้านหลังท่ารถ
ก็รอเข้าคิวจะไปวิ่งรับผู้โดยสาร
แต่เขาก็เห็นว่าเออเหลือเวลาอีกตั้งสิบห้านาทีก่อนจะถึงคิวตัวเอง
ก็เลยจอดรถทิ้งไว้แล้วเดินไปซื้อลูกชิ้นที่ท่ารถ
กลับออกมารถไม่อยู่แล้วค่ะ
แต่ที่จอดรถทิ้งไว้เขาบอกว่าเขาดับเครื่องนะคะ
แต่เสียบกุญแจคาเอาไว้
ตัวนายวิชัยคนขับบอกว่าตอนแรกคิดว่าโดนแกล้ง
นึกว่าเพื่อนที่ขับรถเมย์ด้วยกันมาแกล้งหรือเปล่า
เพราะว่ารถเมย์ของแต่ละบริษัทระบบการขับจะไม่เหมือนกัน
จะมีแค่คนในบริษัทเท่านั้นที่รู้
ก็เช่นต้องสับระบบไฟก่อนการเข้าเกียร์อะไรก็ต่างกัน

วนอยู่รอบท่ารถจนมีคนมาบอกค่ะว่าอ้าว รถขับออกไปแล้ว
นายวิชัยบอกตกใจมากตกใจจนทำอะไรไม่ถูก
ตั้งสติได้เข้าไปบอกนายท่าให้แจ้งตำรวจ
แต่ว่าเช้าอีกวันมีคนมาบอกว่าเจอแล้วนะ
จอดอยู่ในสภาพที่ไม่มีอะไรเสียหาย
ตัวเองก็ดีใจนะคะที่รถไม่เป็นอะไรแล้วรถไม่ถูกขโมยจนหายไปตามหาไม่เจอ
ส่วนคนที่ขับรถออกไปเนี่ยนายวิชัยมองว่าจะต้องเป็นคนที่เคยทำงานขับรถเมย์
แล้วต้องเป็นรถเมษายนี้ด้วยนะเพราะต้องรู้ระบบการขับ
ปกติถ้าคนไม่เคยขับรถเมย์ขับไม่ได้สตาร์ทรถยังไม่ได้ด้วยซ้ำ
ใช่จะไม่รู้ระบบเพราะว่ารถคันนี้มันจะมีปุ่มเยอะ
อันไหนคือสวิกเปิดไฟ อันไหนคือสวิกเปิดแก๊ส มันจะแยกระบบกันหมด
แล้วก็อันไหนคือตัดลมเปิดลม ตัดลมเบรกมือ จะไม่มีใครรู้
เพราะว่าถ้าคนขับเคยมาขับอย่างนี้เขาจะรู้ว่ารถคันนี้ขับยังไง
คิดว่าคนทำงานที่บริษัทเพราะไม่งั้นเขาจะรู้ระบบรถได้ยังไง
เพราะว่าคันไหนลองให้คนขับที่ไหนก็แล้วแต่มาแบบไม่ไม่เคยขับ
รถร้อนแบบนี้นะ บอกมาเอามาสตาร์ทรถเอารถออก สิบห้านาทีก็ยังเอาไปไม่ได้

นี่ค่ะจากการตรวจสอบนะคะคนที่ไปขโมยรถเมย์เนี่ยนะ
เป็นอดีตพนักงานขับรถเมล์สายสามสิบสามจริงๆนะคะ แต่เป็นคนที่มีอาการป่วยทางจิต
ถูกไล่ออกไปประมาณสามเดือนแล้วแต่เหมือนกับว่า
เขาคิดถึงคิดถึงบรรยากาศการขับรถเมย
อ๋อเหรอเขาก็เลยย้อนกลับมา
ขับออกไปแล้วไปจอดทิ้งไว้เฉยเลยอะค่ะ อ๋อนี่มาจอดทิ้งตรงนี้เนี่ย
แต่จากการตรวจสอบมันไม่มีอะไรหายเลยไงคะ ครับ
คือแม้กระทั่งแบตเตอรี่ที่ถ้าเกิดคนร้ายขโมยไปถอดแบตเตอรี่ไปคงไปขายมันก็ขายได้ไง

คือแค่ขับออกจากอู่แล้วก็ไปจอดทิ้งไว้แบบนี้
โอ้โหแล้วจอดแป๊บเดียวสีซีดเลย

ติดอยู่แล้ว อ๋อที่แรกเห็นสีชมพู
ตัวคนขับเขาบอกว่าคือตอนนี้ถอนแจ้งความไปแล้ว
เพราะว่าไม่อยากจะเอาเรื่องคนสติไม่ดี
และทรัพย์สินก็ไม่ได้ศูนย์หายอะไร

แต่ว่าเรื่องนี้ทางในท่าทางบริษัทเขาก็รับรู้แล้วนะคะ
ก็เขาก็จะป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้

ใช่นี่คุณลุงเสียบไว้ไงซื้อลูกชิ้นกิน